คุณผู้ชมครับมีคำพูดที่ว่ารู้หน้าไม่รู้ใจ แต่ถ้ารู้จักเธอผ่านจอ ยิ่งจะรู้ใจยากยิ่งขึ้น
อันนี้นะครับก็หลายคนที่อาจจะโสดอาจจะเหงาอาจจะต้องการหาเพื่อนต้องการหาความรัก
หรือว่ามีวัตถุประสงค์ใดก็ตามที่ต้องการที่จะแสวงหาเพื่อนในโลกออนไลน์
ตอนนี้อาจจะต้องระวังไว้นะครับ เพราะว่าก็เป็นการเปิดโอกาสให้กลุ่มมิจฉาชีพหลอกลวงเรื่องราวความรักจากเราไปได้นะครับ
เอาละครับวิธีการในการที่จะดูพฤติกรรมการหลอกลวงแบบนี้รวมถึงการป้องกันเป็นอย่างไรติดตามรายงานจากคุณจีรภาสุริสุขครับ
การพูดคุยหาเพื่อนใหม่หรือหาคนรู้ใจจากโลกออนไลน์ กลายเป็นช่องทางที่ได้รับความนิยมจากหนุ่มสาวโสดมากขึ้นค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์พูดคุยหรือแอปพลิเคชันหาคู่ต่างๆ
กองบังคับการปราบปรามกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีออกมาแนะว่า
ก่อนที่จะถูกใจคนแปลกหน้าในโลกออนไลน์
จะต้องจับสังเกตหรือตรวจสอบกันให้แน่ชัดก่อน
เพราะหากให้ใจกันไปง่ายๆ อาจตกเป็นเหยื่อของภัย romance scam หรือหลอกรักออนไลน์
กรณีที่คนร้ายเป็นชายมักใช้รูปโปรไฟล์ชาวต่างชาติหน้าตาดี
เข้ามาพูดคุยตีสนิทหญิงสาวอายุระหว่าง สี่สิบห้า ปีถึง หกสิบ ปี
ที่ยังโสดและมีฐานะ โดยจะหาเหยื่อผ่านทางเว็บไซต์หาคู่หรือ เฟซบุ๊ก
คนร้ายจะหาข้อมูลและเฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวของเหยื่อจากโปรไฟล์ใน เฟซบุ๊ก ที่ชอบโพสต์ไลฟ์สไตล์ที่หรูหรา
จากนั้นคนร้ายก็จะเข้าไปพูดคุยให้เหยื่อตายใจ
เมื่อเริ่มคุ้นเคยคนร้ายก็จะเรียกเหยื่อว่าที่รักหรือดาริง
แล้วล่อลวงเหยื่อด้วยวิธีต่างๆ เช่น ขอแต่งงาน ชวนลงทุน หรือแจ้งว่าจะมีของมีค่าส่งไปให้
แต่ทุกวิธีจะมีเงื่อนไขให้เหยื่อโอนเงินมาให้ก่อน
โดยอาจมีผู้ร่วมขบวนการเป็นคนไทยโทรเข้าไปทำทีว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของทางราชการเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือค่ะ
คนไทยเองเนี่ยค่านิยมที่อยากจะทดลองใช้ภาษาอังกฤษนะครับผ่านการ chatting ทั้งหลาย ก็เลยทำให้เริ่มมีการพูดคุยนะครับ
ผ่านระยะเวลาหนึ่งนะครับในลักษณะของการคล้ายๆการจีบกันนะครับ ก็จะทำให้เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจเกิดขึ้น
ครับก็นำพาไปสู่ช่องทางของคนร้ายในลำดับต่อ

ก็นำพาไปสู่ช่องทางของคนร้ายในลำดับต่อไป

โดนหญิงสาวหลอกล่อให้ทำกิจกรรมเซ็กออนไลน์

เพื่อแบล็กเมลเรียกเงินจากเหยื่อก็มีค่ะ

กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ไม่พูดคุยกับคนแปลกหน้าโดยเฉพาะเรื่องของความรัก
ถ้าพูดคุยอาจพูดคุยผ่านวีดีโอคอล
หากเป็นคนร้ายมักจะบ่ายเบี่ยง

ต้องสังเกตว่าปากขยับตรงกับเสียงพูดหรือไม่
เพราะคนร้ายส่วนใหญ่เป็นชาวไนเจรียผิวดำ

และยังย้ำว่าทางราชการไม่มีนโยบายให้เจ้าหน้าที่ติดต่อให้โอนเงินผ่านทางโทรศัพท์ค่ะ
ปีที่ผ่านมามีภัยที่เกิดจากการหลอกรักออนไลน์มากถึง แปดสิบ คดี
และมีเหยื่อที่สูญเงินไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท
แม้ว่าความรักจะเป็นสิ่งที่สวยงาม
แต่ก่อนที่จะรับรักคนแปลกหน้าควรเช็คให้ชัวร์ก่อน
ไม่เช่นนั้นอาจจะต้องเสียใจและเสียทรัพย์ได้ค่ะ
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
เป็นเรื่องราวที่เข้ากับวันแห่งความรักจริงเลยนะครับ